เหยื่อเมาเท่นบีผับเนี่ยล่าสุดเสียชีวิตไปอีกหนึ่งรายนะคะเป็นชื่อว่าน้องมายอายุสิบแปดปี
พี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเตรียมปรึกษากับทนายฟ้องเจ้าของผับแล้วนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศครอบครัวแล้วก็ญาตินำร่างของน้องมายกลับไปบำเพ็ญกุศลศพ
ที่วัดรังศรีสุนทรกิโลเมตรที่ห้าอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
นางสาวสาวรสอายุยี่สิบเจ็ดปีพี่สาวของน้องมายเผยว่า
น้องมายผู้เสียชีวิตเนี่ยช่วยแบ่งเบาภาระให้ครอบครัว
ออกไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็ยังไปช่วยแม่ในช่วงที่แม่เนี่ยไปทำงานก่อสร้างด้วย
วันเกิดเหตุน้องมายเข้าไปเที่ยวผับกับเพื่อนสาวสามคน

มีเพื่อนน้องมายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยหนึ่งศพ
เพื่อนอีกคนนึงหนีรอดออกมาได้

ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็มาเสียชีวิต
ใช่ค่ะคือได้รับบาดเจ็บเนี่ยไฟคลอกตามร่างกายนะ
หมอเนี่ยมีการตัดขาขวาออกนะคะเพราะว่าเนื้อตาย
ตลอดการรักษาก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนี้อยู่ตลอดเวลาเลย
ท่ามกลางการดูแลจากคนในครอบครัวเนี่ยเฝ้าอยู่ด้วยความห่วงใยไม่ห่าง
ไม่เป็นอันกินอันนอนพยายามรักษาน้องมายให้รอดชีวิตนะคะ
แต่ก็ไม่อาจพ้นจากความตายได้
ทีนี้มาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายในการรักษาค่ะ
ญาติบอกว่าใช้จ่ายไปทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งแสนกับสี่พันบาท
โชว์บินให้ดู ต้องออกไปเองเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น บาท โอ้
จ็ดหมื่นเนี่ยต้องไปยืมนะคะไปหยิบยืมจากญาติพี่น้อง

โดยผู้แทนของเจ้าของผับนำเงินเยียวยาเบื้องต้น
หมื่นบาทมามอบให้ในการรักษา

แล้วก็นำเงินห้าหมื่นบาทมามอบให้ที่วัดนะคะ
โดยขณะนี้มีการรวมกลุ่มกับผู้เสียหาย
ทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บ

ในเรื่องของการฟ้องร้องค่าเสียหายกับเจ้าของผับแล้วนะคะ
เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับครอบครัว